อิจฉาจริงนะคะสำหรับคุณแจ๊กกะรีนไปไกลเหลือเกินค่ะ
ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะไปร่วมงานสวยๆคอนเสิร์ตการกุศลด้วยนะคะ
นี่ไงเรื่องภาษาอังกฤษต้องยกให้เชอรี่จริงนะคะ
คือเขาไปทำเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะคะ
ให้กับน้องบ้านปัญญานุกูลที่จังหวัดภูเก็ตด้วยคุณผู้ชมค่ะ

นุโมทนาสาธุแทนพี่แจ๊คไปด้วยเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม
มีศิลปินมากหน้าหลายตานะคะก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ
มาขึ้นสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆที่มาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่ทันสางเลยนะคะพี่แจ๊คก็ทันทีค่ะ
ตามนิสัยเดิมเลยนะคะไปเคาะห้องศิลปินแต่เช้าเลยค่ะไปปลุก
ศิลปินนะคะนี่เรียกได้ว่าไปขโมยไม่ได้ไปขโมยของนะ
ไปขโมยความลับมานะคะว่าศิลปินเขาเช้าเขาเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูพี่แจ๊กกะรีนกันที่ภูเก็ตเลยค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะน้องขวัญแล้วก็น้องเชอรี่นะคะ
ตอนนี้ค่ะตอนนี้เป็นเวลาเช้าตรู่นะคะ
ซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันของแจ๊กรีนนั่นเองค่ะ
ห้องนี้ถูกไหม ไม่ตื่นค่ะเราก็ต้องบุกไปเลยนะคะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าจะเตรียมตัวไปข้างนอกกันเมื่อคืนอ้าว
สวัสดีค่ะแกงส้มอันนี้ตื่นแล้วเหรอคะ
โมงเจ็ดโมงก็ตื่นแล้วเหรอคะนี่ อ้าวนี่ อ้าว อันนี้โฟโต้เร็ว
เหรอคะอ้าวนี่คุณอัดนะคะเออทำอะไรกันอะขอขอไปตาม
คนนี้ก่อนดีกว่านี่เพิ่งตื่นนอนสวัสดีค่ะ อันนี้มา
ถึงเตียงเลยค่ะ อะไรนะคะ มาเครื่องบินค่ะ อ๋อเหรอ เอามา
ขึ้นเตียงกันค่ะมาพร้อมเลยค่ะ มามารวมรวมเลยค่ะ
นั้น อันนี้ คุณอานี่แกงส้มนะคะนี่นะคะคุณอาจจะ
ฝั่งนี้นะคะคุณอัดนี่คุณอัดนะคะมีแฟนแล้วก็แอลได้
นั้นพี่โรดนะคะอ๋อเพื่อนแกงส้มมาเรามาบนเตียงกันดีกว่า
เอาอย่างนี้ถามดีกว่าถามใครพี่โรธอยู่ไกลอะ
งานเมื่อคืนเป็นไงบ้างคะงานคอนเสิร์ตเมื่อคืน
มากครับ สนุกมากครับคนเยอะมาก ศิลปินจะมีลาล่าลูลูครับ
มีตุ๊กกี้ครับมีพี่มัม มีพี่เอ็มมีพี่อาร์มี
พี่อาจมีแกงส้มเดี๋ยวยังไม่หมดครับมีวงสามบาทห้าสิบ
มีวงไม้ แล้วก็มีเป๊กซิลครับผม มีฟิลกิติกรครับ มีใครกับเอจิรากรครับผม

รายได้ทั้งหมดเรามอบให้กับบ้านพักคนชะลาจังหวัดภูเก็ตครับ
แล้วก็บ้านพักสุนัขจรจัดจังหวัดภูเก็ตเหมือนกันครับผม
มีคำถามว่าพี่โรดเป็นใครแล้วทำไมรวบรวมมาได้ขนาดนี้ ผมคือ คือ
ผมคือผมเป็นคนขายคอนเสิร์ตครับ
ให้กับพวกศิลปินก็เลยสนิทกัน
สนิทกันเราก็เลยชวนกันมาทำบุญดีกว่า

สนุกไหมเมื่อคืน

เดี๋ยวอ๋อเรื่องคอนเสิร์ตมันมาก อ่าเดี๋ยวจะมาอย่างอื่นเลยครับผม

หลายคนคืออาจจะเคยดูแล้วในโชว์ที่อื่นอะไรอย่างนี้

แต่คราวนี้พี่โลก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรา
เราควรจะทำกิจกรรมอะไรดีเพื่อสังคมบ้างไหมอะไรอย่างนี้

ก็เลยมารวมตัวกันแล้วจะมีไหมคะปีหน้า

แต่ว่าเราจะมีไปในหลายที่ครับ

ใครอยากไปทำบุญที่ไหนเราก็จะรวมกลุ่มกันว่า
ใครว่างเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ใช่แบบขายอย่างนี้นะคะหมายถึงว่าผลงาน

ตอนนี้ก็จะมี ดาวจรัสฟ้าอยู่นะครับ

แล้วก็สุภาพบุรุษสุดซอย on air

ครับ ก็เดี๋ยวมีเพลงใหม่เรื่อยครับ
ปีนี้แพลนไว้อีก
ที่ค่ายอีกสามเพลง

ส่วนนู่นเขาเป็นเสียอยู่เปิดค่ายใหม่ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับเอ่อ

Entertainment นะครับหรือมีรายการนะครับ Road to
สวัสดีครับ ครับผม อื้อหือโสดไหมโสดครับ โสดไหมคะโสดไหมคะ โสดโสดไม่มากแต่ท่ายากเยอะครับ
ตัวนี้มาตัวนี้มาก ลัวจะ on air ไม่ได้นะคะ

กับเชอรี่ไม่ต้องอิจฉาพี่นะคะ
แล้ว ขายหมูปิ้งทุกเช้าครับ ขนาดนี้เลยพี่โอ้โหอยากขายบ้างเลย อย่าไปเชื่อเดี๋ยวเขาเชื่อนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ

เห็นว่าอาหารในเมืองภูเก็ตอร่อยมาก
ตอนเช้าๆใช่ เชียงใหม่ ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะนี่แหละค่ะจากสด
จากภูเก็ตเลยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะปาพี่ยาไปกัน